หลงหลังตรุษจีนแบบนี้เราจะพาไปดู
ขนมมงคลในวันตรุษจีน
ดูซิว่ามีอะไรบ้างครับ
ตลอดข่าววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงวันตรุษจีน
เราจึงขอเอาใจคนไทยเชื้อสายจีน
ด้วยการพาไปดูขนมมงคลในวันตรุษจีนกันหน่อย
จะมีอะไรและจะน่ากินขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
กันที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อนเลยครับ
ไปกันที่ร้านแหม่มซาลาเปา
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

ปิ๊งไอเดียเก๋ปั้นสาระเป๋าไส้ถั่วเก๋
รับเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นสาระเป๋ามังกร

และสาระเป๋ากระต่ายก่อนน้ำเต้าสีทอง
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตรุษจีนในปีนี้
เนื่องจากปีนี้เป็นปีกระต่าย
เรียกได้ว่ารวมความเป็นสิริมงคล

งานนี้ถูกอกถูกใจชาวไทยเชื้อสายจีน
และสายมูเตลูต่างพากันสั่งทำกันเป็นจำนวนมาก
และที่สำคัญทางร้านจะไม่ใช้วัตถุการเสีย
แช่เย็นจะมีอายุนานถึงหนึ่งสัปดาห์
แช่แข็งจะมีอายุนานถึงหนึ่งเดือนเลยจ้า
ขนมมงคลย่างต่อไป
ก็คือขนมเทียนแก้วห้องเต้หน้าทอง
จะทำยากและน่ากินขนาดไหน

สำหรับขนมเทียนแก้วปีนี้

แปลกไปจากขนมเทียนห่อใบตอง
และคิดสูตรขนมเทียนแก้วออกมาหลากสี
เช่นสีแดงสีม่วงและสีเขียวอย่างสวยงาม
แถมมีหลายไส้ทั้งไส้เข็มและไส้หวาน
สำหรับขั้นตอนการทำขนมเทียนแก้วห้องเต้หน้าทอง
เริ่มที่ใส่น้ำกะทิกับน้ำเปล่า
ลงไปกวนในกระทะตั้งไฟอ่อน
จากนั้นใส่แป้งมันลงไป
ถ้าจะให้ออกสีเขียวก็ผสมน้ำใบเตย
ถ้าสีม่วงก็ใส่น้ำดอกอัญชัน
และถ้าสีแดงก็ใส่น้ำต้นฝาง
จากนั้นใส่เกลือเล็กน้อยใส่น้ำตาลทราย
กวนจนเข้ากันแล้วยกขึ้น

มีไส้หวานทุเรียนกวนไส้ถั่วไข่เค็ม

ไส้เหล่านี้มีส่วนผสมจำพวกรากผักชี
กระเทียมพริกไทยป่นหอมแดงซอย
น้ำตาลปีเกลือหมูบดและถั่วเขียวนึ่ง
นำทุกอย่างคลุกเคล้าผสมกัน
ปั้นเป็นลูกกลมข้างในใส่ไข่แดงเข็ม
จากนั้นหยอดแป้งขนมเทียนลงในพิมพ์ลายดอกไม้ครึ่งพิมพ์
แล้วใส่ไส้ลงไปเติมแป้งให้เต็มพิมพ์
ยกขึ้นนึ่งใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็สุกแล้ว
หลังจากที่เย็นลงแล้วก็นำมาแกะออกจากแป้นพิมพ์
แล้วปิดทองที่หน้าขนมเทียน
จนกลายเป็นขนมเทียนห้องเต้หน้าทองสารพัดสี
สวยงามและรสชาติอร่อยเลยล่ะครับ
แต่ละเมนูน่ากินและเป็นมงคลมากครั้งหน้า
เราจะพาไปกินอะไรต้องดูนะครับ โอ้ขนมมงคลทั้งนั้นเลย โอ้น่ากินน่าทานแล้วก็เป็นไอเดียดีๆในช่วงเทศกาลด้วย มันมีมากมายหลายขนม